ปาซุงก็คือการล่ามหรือว่ากักขัง
ผู้ที่ต้องสงสัยว่ามีอาการป่วยทางจิตนะครับ
แม้จะเป็นเรื่องผิดกฎหมายและละเมิดสิทธิมนุษยชน

ยังเกิดขึ้นในชุมชนยากจนของอินโดนีเซีย
รัฐบาลจะพยายามขจัดปัญหานี้ให้หมดไป
ขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์
และปัญหาความเหลื่อมล้ำทางโอกาสและรายได้
ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การแก้ปัญหานี้ทำได้ยาก

นี่คือดีเดนชายวัย สิบเก้า ปีในจังหวัดบันเต็นชวาตะวันตก
ซึ่งถูกล่ามโซ่ไว้กับเพลิงกลางสวนห่างจากบ้านไป สองร้อย เมตร
มา สามสิบเก้า วันแล้ว เขาต้องกินนอนรวมถึงขับถ่ายอยู่ที่นี่
ดีเดนบอกว่าเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกล่ามไว้
แต่อาจเป็นเพราะเขาก่อปัญหาให้คนอื่น
อุสมานพ่อของดีเดนบอกว่า
ลูกชายชอบขโมยควายและเสื้อผ้าของคนอื่น
จึงต้องล่ามตัวไว้เพื่อไม่ให้สร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้าน
ดีเดนเป็นหนึ่งในชาวอินโดนีเซียประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย คน

เนื่องจากถูกต้องสงสัยว่ามีอาการทางจิต
โดยวิธีการนี้เรียกว่าปาซุง
ส่วนนี้คือจูมิยาหญิงวัย ยี่สิบแปด ปี
ที่กำลังยื่นมือออกมารับอาหารจากในกระต๊อบไม้ที่ทั้งแคบและมืด
จูมิยาถูกครอบครัวจับขังไว้ที่นี่มานานถึงสี่ปี
หลังเธอเดินทางกลับมาจากซีเรียพร้อมปัญหาสุขภาพจิต
โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงสามเดือนที่เธออยู่ในซีเรีย

ไม่สามารถสู้ค่าใช้จ่ายในการพาเธอไปรักษาอย่างต่อเนื่องที่คลินิกชุมชน
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไป ยี่สิบ กิโลเมตรได้ทำให้ต้องขังเธอไว้ในกระต๊อบแห่งนี้
การมีสมาชิกในครอบครัวมีปัญหาสุขภาพจิต

ขณะที่ชาวบ้านที่เชื่อในเรื่องศัยศาสตร์มองว่า
ปัญหาสุขภาพจิตเกี่ยวข้องกับวิญญาณหรือปีศาจ
เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์และนักกิจกรรมหลายคนที่ทำงานเพื่อผู้ป่วยทางจิตบอกว่า
ยินยอมจ่ายเงินจำนวนมากให้หมอผีรักษาผู้ป่วย
มากกว่าจ่ายเงินให้ผู้ป่วยรับการรักษาด้วยการแพทย์สมัยใหม่ในโรงพยาบาล
แม้กฎหมายอินโดนีเซียจะระบุให้การทำปาซุงผิดกฎหมายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่การขาดความเข้าใจปัญหาสุขภาพจิตในชุมชนที่ยากจนทำให้การทำปาซุงยังเกิดขึ้นอยู่
ปัจจุบันกระทรวงกิจการสังคมมีเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉิน
ในการช่วยเหลือปล่อยผู้ป่วยที่ถูกล่ามและกักขัง
รวมถึงแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและทารุณกรรมเด็กประมาณ แปดร้อย คน
ซึ่งโดยปกติเมื่อหน่วยฉุกเฉินได้รับข้อมูลว่ามีคนถูกล่ามหรือกักขัง
เจ้าหน้าที่จะให้ข้อมูลและแนะนำครอบครัวให้ปล่อยตัวผู้ป่วย
และนำตัวผู้ป่วยส่งไปตรวจกับจิตแพทย์ที่คลินิกซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด
แต่ทีมฉุกเฉินมีคนน้อยเกินไปในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ
ขณะเดียวกันอินโดนีเซียก็มีปัญหาขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์
โดยจิตแพทย์หนึ่งคนจะต้องดูแลประชาชน สามแสน ถึง สี่แสน คน
นอกจากนั้นปัญหาที่ผู้ถูกปลดปล่อยจากการทำปาซุงต้องเผชิญ
ก็คือร่างกายพิการและขาดโอกาสในการทำงาน
เช่นมาโดรสิกชายวัย สี่สิบ ปีคนนี้
ที่ถูกล่ามโซ่นานถึงสี่ปีจากความป่วยทางจิต

ปัจจุบันเขาหายจากอาการป่วยทางจิตแล้ว
แต่ขากลับเดินไม่ได้เพราะถูกล่ามโซ่นานหลายปี
การขจัดการทำปาซุงได้หรือไม่นั้น
เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจ

กรุงจากาต้ามีโรงพยาบาลจิตเวชของเอกชนแห่งหนึ่ง

แต่ด้วยค่ารักษาที่แพงทำให้ผู้ที่มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่นี่
ต้องมาจากครอบครัวร่ำรวย
ขณะที่ครึ่งหนึ่งของประชากรอินโดนีเซีย สองร้อยห้าสิบ ล้านคน
มีรายได้ต่ำกว่า เจ็ดสิบ บาทต่อวันเท่านั้น
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน